หลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของราคาอาหารแล้วก็น้ำดื่มในสนามบินต่างๆนั้นมีราคาแพงนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสำรวจที่ท่ากาศยานดอนเมืองมาแล้วนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่สำรวจที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเพิ่มเติมนะครับ
เป็นอย่างไรนั้นติดตามจากรายงานของคุณอัญชาลีสิริมั่วครับ
เมื่อวานที่สำรวจทีวีเราไปสำรวจที่ท่ากาศยานสวนภูมิเพิ่มนะครับ
ร้านอาหารหลากหลายแบรนด์เปิดให้บริการ

รองรับลูกค้าทั้งชาวไทยและชาว
ต่างชาติที่เห็นนี้ต้องยอมรับว่า
ราคาอาหารหลายร้านมี
ราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ
ร้านอาหารทั่วไปที่อยู่นอกสนามบิน
งนี้ จากราคาที่สูงกว่า
ปกติทำให้รัฐมนตรีช่วยว่าการ
กระทรวงคมนาคมนายไพริน
ชูโชติถาวรลงพื้นที่เพื่อตรวจ
เยี่ยมพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยยอมรับ
ว่าร้านอาหารแบรนด์เนมจะมี

ห้า ตามกำหนดของข้อสัญญาตาม
ต้นทุนทั้งค่าบริหารจัดการค่า
งงานที่มากกว่าร้านอาหารในเมือง
องทั่วไป ผมคิดว่า

หารจัดการอยู่ที่สนามบินนานาชาติของเรา

เป็นรูปแบบที่สากลนะฮะว่าผู้

หารที่ถูกที่สุดนะฮะ สิบสาม บาท
หนึ่งอิ่มจนถึง สองร้อย สามร้อย นะครับ
นะฮะเป็นเป็นเอ่อ
เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับ
ผู้เดินทางแล้วก็ผมคิดว่าเป็นมาตร

การสำรวจราคาอาหารจะ

เวณชั้น สาม สังเกตว่ามีร้านสะดวก
ซื้อให้บริการสองร้าน โดยราคาสินค้าก็
เป็นราคาปกติ เช่นน้ำเปล่าเริ่มต้นขวด
ละ เจ็ด บาท แต่ถ้าใครหิวและมี
เวลาเหลือก่อนเช็คอินก็สามารถเลือก
นูอาหารแช่แข็งอย่างข้าวผัดกะ
เพราไก่ไข่ดาวที่ขายในราคากล่องละ
ห้าสิบ บาท แต่เดินมาอีกนิดจะ
เป็นร้านอาหารที่มีที่นั่งสะดวกสบายราคา

อย่างอาหารจะเป็นเซตเริ่มที่ สองร้อยเก้าสิบ
เก้า บาท ไปจนถึง สามร้อยสี่สิบ
ห้า บาท มะพร้าวลูกละ
หกสิบ บาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความ
พอใจของลูกค้าค่ะ
ไปดูราคาอาหารในเกตกันบ้างว่า
เราเช็คอินเข้ามาแล้ว ราคาอาหารแน่
นอนว่าต่างจากนอกเกตแน่นอน
เมื่อเข้ามาพบว่าภายในเกตไม่มี
สะดวกซื้อให้เลือกจะมีเพียง
อาหารที่หลากหลายแบรนด์ แต่ถ้าดูดีๆใน
นี้ยังมีน้ำเปล่าขายขวดละสิบบาทให้
เห็นอยู่นะคะ และอีกหนึ่งทางเลือก
ของการได้รับประทานอาหารราคา

ที่ชั้นหนึ่งนะคะก็จะมีฟู้ด
อร์ตค่ะ ราคาอาหารก็จะไม่ได้แพ

เลยนะคะว่าราคานี้มีจริงหรือ
รือไม่ค่ะ ราคาอาหาร
เป็นอย่างไรนั้นติดตามจากรายงานของคุณอัญชาฬีฟรีมั่วครับ

ตำน้ำปลา สามสิบ บาท
อาหารมีหลากหลายเมนูให้เลือก
และในอนาคตที่ฟู้ดคอร์ตแห่งนี้จะขยายเป็นสตรีทฟู้ด
เพื่อเป็นทางเลือกในการรับประทานอาหารคุณภาพดี
ราคาประหยัดภายในสนามบินสุวรรณภูมิด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน